บุรีรำค่ะเจ้าของสวนยางนะคะตื่นเช้าเช้ามาก็จะต้องตรวจดูสวนยางหน่อย
และสวนยางของเขาก็มีสระน้ำอยู่หลังบ้านเนี่ยนะคะทุกวันที่ผ่านมาตลอดที่มีการที่เป็นเจ้าของสวนยาง
มันไม่มีสิ่งผิดปกติแต่เมื่อวานนี้ค่ะไปเจอศพตกใจมาก
วิ่งป่าราบเลยใช้คำนี้ได้นะคะเพราะว่าใช้ความเร็วสูงสองกิโลเมตร
วิ่งเข้าไปในพื้นที่หมู่บ้านของตัวเองไปตามคนมาช่วยแล้วก็มาช่วยดูหน่อย
มาช่วยดูหน่อยนี่ศพหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เป็นศพจริงจริงค่ะ
ตำรวจสพเมืองบุรีรำมาเลยค่ะมาพร้อมกับหน่วยกู้ภัยสว่าง
จัญญาธรรมและแพทย์โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำนะคะ
มาตรวจสอบจุดนี้เป็นป่าสวนยางในตำบลกลันทาค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นสระน้ำขนาดกว้างสิบเมตรเนี่ยนะคะ
ท้ายหมู่บ้านค่ะเป็นสระในตัวพื้นที่ของนายอุทัยทาเงินนะคะ
แล้วในสระน้ำเนี่ยมันมีศพผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี อืดอยู่ลอยอืดอยู่เนี่ยนะคะ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตดูจากสภาพศพเบื้องต้นน่าจะประมาณ สามถึงสี่ วันมาแล้ว สวมกางเกงขาสั้น
เสื้อยืดสีดำคล้ายเสื้อทหารเขียนคำว่าพันเอกเสคัทอยู่ที่กลางหน้าอก
ที่ต้องบอกละเอียดถึงขนาดนี้นะคะใครที่อาจจะญาติหายออกจากบ้านและใส่เสื้อผ้าประมาณนี้
แจ้งเข้าไปได้นะคะ ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือบาดแผลตามร่างกายนะคะ
ค้นภายในตัวพบสำเนาทะเบียนบ้านด้วยระบุว่าบ้านเลขที่สามร้อยทับหนึ่ง
ถนนสุนทรเทพตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
คนที่ไปเห็นศพบอกว่าปกติแล้วจะออกมาดูสวนยางแล้วก็สระน้ำ
น้ำจุดนี้ขุดได้ไม่นานค่ะทำแบบนี้เป็นประจำเลย
ก่อนหน้านี้ไม่เห็นเจออะไรผิดปกตินะแต่วันนี้ยืนอยู่ไกล
เห็นที่กลางสระน้ำอะไรมันตะคุ่มตะคุ่มอยู่อะ
คล้ายตุ๊กตามีลอยน้ำอยู่พอไปดูใกล้ใกล้
มันไม่ใช่ตุ๊กตามีค่ะมันเป็นศพนะคะ
และยิ่งเข้าไปใกล้กลิ่นยิ่งเหม็นตกใจมากค่ะ
วิ่งป่าราบสองกิโลเมตรเข้าไปในหมู่บ้าน
ตามให้คนมาช่วยดูมาช่วยตรวจสอบหน่อยนะคะ
อย่างไรก็ตามตำรวจจะเร่งสอบสวนหาข้อมูลว่าผู้ตายเนี่ย
สรุปแล้วจริงแล้วมาจากไหนแม้ว่าจะเจอสำเนาทะเบียนบ้านก็ตามนะคะ
รวมถึงสาเหตุการเสียชีวิตด้วยค่ะ